คุณผู้ชมที่นครปฐมเนี่ยมีคู่ผัวเมียนะ
ตัวเมียเนี่ยมีปัญหากับผัวแล้ว
เพิ่งจะคลอดลูกได้ห้าเดือนเองลูกยังเล็กอยู่เลย
เมียหอบลูกหนีข้ามจังหวัดมาเลยนะมาอยู่กับญาติ ค่ะ
ปรากฏผัวจะง้อโอ้โห
ขี่รถห้าร้อยกิโลเมตร

ตอนแรกเดินมาง้อกันดีครับคุณผู้ชมฮะ
แต่พอรู้ตัวแล้วว่าภรรยาไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วย
ไม่คืนดี ให้แน่นอนนี่เริ่มใช้กำลังละ โอ้เนี่ ยเนี่ยเนี่ย
เริ่มใช้กำลังไม่พอพกมีดมาด้วยครับนี่ชักมาแล้ว
แล้วก็แทงเข้าไป อะโอ้โห นั่นเมียนะโอ้โห ไม่น่า
เป็นเมียและเป็นแม่ของลูกห้าเดือนของคุณนะ
แต่ทำแบบนี้คุณผู้ชมตัวผู้ชายชื่อเจี๊ยววานะ
เจี๊ยวาอายุสามสิบปีครับก็มาง้อขอคืนดีเมีย
แต่ไม่เป็นผลก็เลยทำแบบนั้นไปเหตุเกิดสิบโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพนครชัยศรีก็ไปตรวจสอบเหตุเจอกับตัวผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยา
แล้วก็โดนแทงหน้าอกไปสามแผลโอ้โหหน้าอก
และแขนทั้งสองข้างก็มีแผลชะกันเลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปครับนี่ฮะ
โอ้โหต้องย้อมสีไว้เลยคุณผู้ชมเลือดเยอะมาก
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อนายทองดีเล่าให้ฟังว่าเห็นฝ่ายชายเนี่ยไอ้เจี๊ยวาเนี่ยนะ
เดินเข้ามาในบ้านสักสองสามนาทีสักพักหนึ่งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากผู้หญิง
แล้วก็เห็นตัวผู้หญิงวิ่งหนีออกมาโดยมีเจี๊ยวาถือมีดปลายแหลมวิ่งตามมาด้วย
แล้วก็จ้วงแทงฝ่ายหญิงเข้าไปหลายครั้งเลยครับ
จากนั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยเลือดท่วมตัวเลยนะวิ่งหนีขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของพลเมืองดีที่ขี่ผ่านมาพอดี
ส่วนเจี๊ยวาทำยังไงเจี๊ยวาก็ขี่รถหลบหนีไปครับ
ไปถามญาติทราบว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งเจี๊ยวาและวรนุชเป็นคนพยาวนะแล้วก็แต่งงานกัน
เปิดร้านขายอาหารตามสั่งที่สุโขทัย มีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งอายุเพิ่งห้าเดือนเองอะ
ทั้งคู่เนี่ยมีกระบะเก่าอยู่สองคันแล้วก็วางแผนเดี๋ยวจะขายกระบะไปซื้อรถคันใหม่
ขี่มา ห้าร้อย กิโลเมตร มาจากสุโขทัยจะมาง้อที่นครปฐมแต่พอภรรยาไม่
ใจอ่อนไม่เล่นด้วย เจ๊วาก็เลยโมโหขึ้นครับ
บันดาลโทษะเอามีดจ้วงแทงภรรยาเลยจนบาดเจ็บสาหัส
แต่มีรายงานว่าตำรวจไปจับเจี๊ยวาได้แล้วนะที่สุโขทัย
แล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือนครปฐมครับ